ขณะที่มีการขอพรแล้วก็บูชาเจ้าพ่อนาคาราช
มีผู้หญิงคนนึงค่ะเกิดอาการเหมือนองค์ลง

ชาวบ้านก็ฮือฮาบอกอุ้ยศักดิ์สิทธิ์แน่เลยค่ะ
ต่อหน้าต่อตาท่ามกลางสาธุชนที่ไปร่วมพิธีค่ะ

เขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มันเป็นขึ้นมาเอง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศาลเจ้าพ่อนาคาราช
ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
วัดแห่งนี้มีผู้เลื่อมใสสัทธาจากมาเลเซียและในเมืองไทยนี่แหละ
ไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่น
จังหวะนั้นแหละค่ะเห็นไหมเริ่มเริ่มสังเกตนะ

เริ่มยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงแล้วก็ลงไปเลื้อยเลื้อยเหมือนพญานาค
หลายคนบอกโอ้โหแปลกตาแปลกใจไม่เคยเห็นนะคะ

ไม่ฟาดลงไปล่ะ อยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็เลยรีบถ่ายภาพต่อเลยค่ะครับ
ซึ่งนายนรงศักดิ์ครูกิติรัฐหรืออาจารย์แห้วหมอดูเทวดาเนี่ย
ก็กำลังเจิมหน้าผากให้อยู่ก็เลยมาดูมาควบคุมอาการ

จับมือของผู้หญิงนะคะจับมือแล้วเขาก็นิ่งไปแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ
อาจารย์แห้วเนี่ยท่องคาถาจนสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในอาการสงบ

ผู้สื่อข่าวตรงเข้าไปถามค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงคนนี้นะคะเธอเรียกว่ากลับมามีอาการปกติแล้ว

รู้เรื่องแล้วเธอบอกนะคะว่าเธอมาจากชัยนาธ

แล้วตัวเธอเองเนี่ยศักยันต์พญานาคเอาไว้

เวลาไปสถานที่ที่มีการทำพิธีกรรมประกอบพิธีเกี่ยวกับพญานาค
ก็มักจะมีอาการสั่นแบบนี้
และบอกนะว่าไม่รู้ตัวด้วย

แต่ทำแบบนี้เป็นแบบนี้เองเลยนะคะ
ซึ่งก็จะเลื้อยไปเลื้อยมาจนกว่าอาจารย์ในแต่ละที่นั้นจะมาสวดมนต์ให้

ส่วนไฮไลท์ที่ทุกคนเนี่ยนะบอกไม่อยากจะพลาดเลยมางานนี้อยากจะดูนั่นก็คือ
การส่องทูบนั่นเอง
ทูปเนี่ยปักอยู่หน้ารูปปั้นกุมารไก่ทองนะจ๊ะ
เห็นแบบภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอ

กล้องเขาดูแบบว่าสวยอะทั้งแสง
มิติขายมานานมากเลยเนาะ

ค่ะ แบบนี้ก็คือเราจะเบลอทั้งช่อง
เอออย่าเพิ่งเบลอ

อ่าดูไปเรื่อย ดูแล้วก็ต้อง ก็ดู
ดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วย

เห็นใจเราว่าสิ่งที่เรานำเสนอเพื่ออะไร